ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะคะ
ไอ้การบูลลี่เรื่องรูปร่างหน้า ไม่ได้แล้ว
มันเอาไปแล้วใครมาพูดเรื่องนี้โอ้ยเชยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะมันเพิ่งเกิดกับสาวคนนี้ค่ะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยให้ดูคลิปนี้ก่อนละกันไปดูจ้ะ
นี่เดินสับขาบนรันเวย์ขนาดนี้ บอกเลยว่ามีแต่เสียงชื่นชม สวยนะดูเท่มาก
แต่มันมีคอมเมนต์นึงคอมเมนต์หนึ่งที่มันไม่น่ารักเลยโอ้ตายแล้ว
ทำไมแบนวิพากษ์วิจารณ์หน้าอกของน้องเออนะคะว่าแบนว่าไม่มีหน้าอกว่าใส่ชุดอย่างนั้นอย่างนี้
คุณนี่มันปีไหนแล้วยังมีคนมีปัญหากับนมเล็กนมใหญ่อยู่อีกเหรอจ๊ะ
ฉันมีความสุขนะคะ ใช่ก็สวยนะคุณนะ ไม่ใช่แค่น้องมะปรางที่โดนแบบนี้นะ มะปรางเขามีความสุขแบบนี้เขาบอก ใช่ก็สวย
ก่อนหน้านี้ค่ะที่เพิ่งจะโดนไปหมาดคือนางเอกสาวหน้าหวานคุณมิวนิษฐา
ใช่ เจอคนมาคอมเมนต์ถามว่าอะไรจะแบนเป็นไม้กระดานขนาดนี้
คุณมิวบอกเลยค่ะแบบนี้ก็สวยดีนะ
แล้วก็ไม่เคยเสียเซลล์ด้วยเพราะคิดว่าเป็นแบนก็ดีจะได้ไม่โป๊ะ
ใส่อะไรไม่โป๊นะ จริงนะใส่อะไรก็สวยนะ
คุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปค่ะนี่มันเนี่ยหมดยุคมาบูลลี่แล้วนะ
เรื่องหน้าอกเล็กหน้าอกใหญ่อย่าไปโฟกัสกัน
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยขอพาไปส่องสาวสวยซุปตาในวงการดีกว่านะคะ

ถึงจะเป็นสาวไซส์มินิแต่ก็ครบทั้งสวยเท่เก๋ไปเลยนะจ๊ะคุณผู้ชม
เข้าหน่อยคนนี้เลยคนนี้คนแรก เดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชม
แต่ในภาพนี้ทีมงานก็เตรียมมานี่ มีใครบ้าง
คุณใหม่ดาวิกานะแล้วก็มีคุณวีวีโอเล็ต
อันนี้ก็น่ารักทีเดียวนะคะเออระดับตัวแม่แบบตัวแม่ทั้งนั้นเลย เออเนี่ยเนี่ยคุณวีเนี่ย ใส่อะไรก็มันไม่โป๊ เนี่ยเนี่ยเนี่ย วี
ชั่นนะดู ใช่ไหมจริงยุคนี้สมัยนี้มันก็ไม่ควรจะมาพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกของคนอื่นนะ มองให้มันเป็นแฟชั่น

บอกเลยว่าคนนี้นะต้องดูจริงคุณคริสหอวัง

ทิพย์เนี่ยเขาเป็นสายแฟร์อยู่แล้วทั้งคู่
แล้วช่วงนี้รู้สึกไปทะลงทะเล

เราก็จะเห็นเธอในลุคแบบนี้มาตลอดเลย

ที่อยากจะพาไปดูอีกหนึ่งนางเอกสาวไซส์มินิที่คนนี้แซ่บมาก

มีหลายรูปสไลด์ไปไปดูกันเอาเองกดไลค์ให้ด้วยล่ะ
ไม่ใช่นะจ๊ะกดไปดูนะ ดิฉันซูมเองอะเข้า
ไปดูใครอยากดูก็เข้าไปดูเห็นไหมว่าจริงแล้วเนี่ยการที่เรามีรูปลักษณ์ภายนอกที่มันแตกต่างกันมันไม่ได้หมายความว่าเราไม่สวย
ทุกคนมีความสวยในแบบฉบับของตัวเองอยากให้ทุกคนมีความมั่นใจ